ไว้ใจได้เลยครับค่ายมวยอสนิทพันธ์

มังกรเขียว เอาละครับมาอีกแล้วครับดูครับ โอ้ไม่เว้นให้
ทางด้านมังกรเขียวได้หายใจหายคอเลยครับ
มองหน้าอาจารย์สนิทประสมนามแล้วเดินต่อเลยครับ
มังกรเขียวพยายามจะงัดหมัดขึ้นมาเป็นตัวช่วย
โอ้แต่เกาะติดในเลยครับหยกเพชร

สลับมาอีกแล้วครับแทงขวาแทงแทง
โอ้โหโดนเข้าไปนี่มันอ่อนระทวยเลยครับ

โอ้โหแล้วช็อตสุดท้ายนี่กระชากพามาที่ทางเชือกแล้วตีตามเข้าไปอีกต่างหากครับ
เพชรเบียดมาเสียบซ้ายเสียบขวา
จังหวะล็อกในพยายามจะหมุนเหลี่ยมตีครับ
ไปเอาเรี่ยวเอาแรงแบบนี้มาจากไหนครับหยกเพชร
โอ้โหดูครับแทงอีกแล้วครับเอากระชาก

ขยับเข้ามาพยายามจะเสียบเลยครับ

ใช้เหลี่ยมนี่ใช้กำลังเยอะครับ
เดินหน้าลุยเกาะติดคิดเลยครับ

สาวมวยก็บอกว่าก็ติดคิดตังค์นะครับ
ค่ายมวยอสนิทพันธ์เสียบด้วยเขาซ้ายเจอเหลี่ยมอีกแล้ว
เหลี่ยมดีแต่ไม่ได้ตีเข่าครับ
อ่าเมื่อสักครู่นี้อาศัยเหลี่ยมเอาตัวรอดครับ
แต่สุดท้ายแล้วก็ครบสามยกเรียบร้อยครับ

ยกเพชรอสนิทพันธ์จากลำพูน
กับทางด้านมังกรเขียวสอทวีการจากนครราชศรีมา

จังหวะสลับแทงซ้ายครับ
ยัดด้วยแข้งขวาโต้คืน
แต่เป็นมวยที่อาวุธหนักนะครับทางด้านมังกรเขียว
แต่ต้องบอกว่าไม่ปล่อยให้ยืนวงนอกนานครับ
หยกเพชรติดตัวถึงตัวทุกครั้งครับนี่ครับ

แล้วคว้ามาเจอกระชากดีครับ
ช็อตนี้ต้องชื่นชมครับว่าไม่ซ้ำไม่เติม

แล้วดูครับพยายามจะเหวี่ยงหมัดเข้าใส่แต่ก็ไล่ไม่จนสักทีเอาละครับ

ทั้งคู่นะครับได้ประหลอดวัดความเดือดไปถึง เก้าสิบ องศา
เอาล่ะทุกคนค่ะตอนนี้ไปที่การลงทาง๓ของชัดเจสสกอร์ค
เพื่อ
เอาล่ะทุกคนค่ะมาฟังคำถัดเสียงกันกันกัน
คุณผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสด
และตอนนี้มาถึงคู่ที่สองของรายการ
Representing Bangkok, twenty-two years of age, training at Sit J V Gym. Let's hear it for มังกรทอง ศิษย์เจพนม.
สุรินทร์ Thailand twenty-eight years of age training.
At ปอยุทธภูมิ Gym. He hold record of fifty-nine fight with thirty-five victories. Ladies and
หลังมือ๒๘ปี
ยุทธภูมิยิม ทุ่งมนต์สิงหเดชายิม
บีครับ จากเขตบางเขนครับ กรุงเทพมหานครในวัย ยี่สิบสอง ปี สังกัดค่ายมวยสิทธิ์เจหวีครับ ล่าสุดแพ้คะแนนยอด
สุรินทร์นายกมลสุขบันครับ สามไฟต์หลังครับแพ้สองชนะหนึ่งครับจากค่ายมวยปอยุทธภูมิสมิลาครับ
คู่นี้เจอกันในรุ่นพิกัด หกสิบสอง กิโลกรัม น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เอาละครับ ในถึงคู่ที่สองของรายการครับ ความเก๋า
แข็งแรง เจอกันบนเวทีแบบนี้จะเป็นแบบไหนครับต้องบอกว่า
ระยะหลังครับ สภาพร่างกายกล้ามเนื้อของทุ่งมนเนี่ยกลับมาดูดีขึ้นครับ ร่างกายเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ
แล้วคู่นี้นี่สรีระรูปร่างทุกอย่าง

ประสบการณ์ความเก่านี่ไม่ห่างเลยครับ

ทุ่งมนนั้นดูได้หนาเลยครับ
เวทเก่งอยู่แล้วครับในพิกัด หกสิบสอง กิโลกรัมครับของทั้งคู่
ทางด้านมังกรทองนี้ได้
แสนสุขยิมแล้วครับขึ้นไปถอดมงคลให้
ในขณะที่ทางฝั่งของทุ่งมนนั้น

ซามูเอล โรดริเกซครับ
รูปร่างนี่ต้องบอกว่าคู่นี้ประกบกัน
ดูครับไม่รู้ใครสูงกว่ากันแล้วครับ

ครับมังกรดูครับทางฝั่งของ

ดักจังหวะเสียบด้วยซ้ายเลยครับ

ยุคนั้นนี่ก็มี ลุงรัตสิทธิ์หมอลำบัดเลยครับแล้วก็ทุ่งมนต์
และยังมีพี่ชายของเขาครับปัจจุบันก็คือยุทธจักรอสมิลาครับ
เป็นแชมป์ด้วยนะครับมีดีกรีถึงแชมเปี้ยน
ต้องบอกว่าเป็นแชมป์รุ่นเล็กครับพี่กับน้องนี่อายุต้องบอกว่าน้ำหนักในห่างกันเยอะครับ
อัดเข้ามาขวาได้ตีเลยครับ
โอ้โหดูมังกรทองพยายามจะขึ้นคอ
สไตล์และทรงมวยคล้ายๆกันครับ
จิ้มลำตัวก่อนครับทุ่มมนต์พยายามจะตบด้วยฮุกซ้าย

วิ่งไปชนชนเข่าซ้ายเลยครับทุ่งมนต์
ปานทองพยายามจะขวางพยายามจะกด
เสียบด้วยเขาขวาทุ่งมนต์รอจังหวะ
พยายามจะเน้นที่หมัดมากขึ้นครับวันนี้
แล้วเลือกเลยครับไม่ออกพร่ำเพรื่อครับ
ต้องบอกการชกตอนบ่ายเย็นแบบนี้นี่
ปราบเซียนเลยครับ ปราบเซียนเหมือนกันนะครับ
เพราะบางทีชกตอนกลางคืนมีเวลาระยะเวลาฟื้นตัวทันครับ
แต่ชกกลางวันหรือว่าบ่ายแบบนี้

ครับ จังหวะเข็นเข้าเชือกแล้วตีของทุ่งมนต์นี่ต้องบอกว่าเป็นลูกถนัดแล้วครับ ขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวา

แล้ววงในแทงเลยครับมังกรทอง อ่ายิง
ยิ่งมั่นใจในสภาพร่างกายแล้วครับขยับเข้ามา อืม
ทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองครับ
วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ แปด เมษายน
คู่ที่สองของรายการครับทุ่งมนต์สิงหเดชายิม

รุ่นพี่ครับเจอกับมังกรทองสิทธิ์เจ๊พนม

มากเท่าไหร่นักครับนักชกจากกรุงเทพมหานคร

เป็นทุ่งมนต์เลยครับที่เปิดฉากขยับเดินเข้าหา
เน้นที่หมัดกับเข่าครับ
หลอกจิ้มหมัดลำตัวสลับใบหน้าแล้วดูครับ

เสยขึ้นมาครับโอ้โหน้ำกระจายเลยครับ

ทุ่งมนต์เบียดเข้าหาทันทีวางแข้งขวา
จังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยขวาเหมือนกันครับมังกรทอง
เอาละครับเกี่ยวได้โอ้โหเอาจนได้ครับ
มังกรทองพยายามจะโหนตัวขึ้นไป
โอ้โหแข้งขวาเตะยัดเข้ามาครับ

เดินต้อนต่อครับลำตัววางด้วยแข้ง
อื้อหือมาแล้วครับแข้งขวาของทุ่งมนต์

พยายามจะเกี่ยวแต่เกี่ยวไม่ถนัดครับ
พยายามจะจับจังหวะครับนี่ครับ
อาศัยระบบป้องกันตัวที่ดีของตัวเองก่อนครับ

ทุ่งมนต์ยัดซ้ายตีซ้ายครับ
ล็อกเอวบ้างครับธนทุ่งมนต์

มังกรทองพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกัน

เสียบด้วยเขาขวาคืนเลยครับมังกรทอง

ไล่แขนกดมาทุ่มบนแทงก่อน
มาลุยใหม่ครับ ขยับมาอุ้ยต่อยหมัดวางแข้งเอา เจอทีบสกัดอีกแล้วครับ ขยับเข้ามา
มีทีมนำโอ้วางแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนเลยครับจังหวะเกี่ยวแล้วคืนของมังกรทอง นี่ครับพยายามจะหาจังหวะ
กระชากมาแทงเลยเอาละครับได้หลังได้เหลี่ยมบ้างครับทางด้านมังกรทอง ไม่หนีแล้วครับมังกรทองพยายามจะดันสู้เลยครับแล้วเสียบขวาตั้งกำแพงคาไว้
ชอบเปิดหน้าแรกอยู่แล้วครับเกี่ยวมาแล้วโยนยัดเข้าไป
โอ้โหแล้วนี่ครับเตะขวาแล้วตั้งกำแพงคาโหนตัวขึ้นไป
ลูกอย่างนี้ลูกถนัดเลยครับ ยับ ตัดล่างเอาจนได้ครับ
โอ้โหนี่แหละครับรุ่นพี่อย่างทุ่งมนตีหน้ายักษ์คู่แบบนี้ครับ
ชักจะเป็นเรื่องเหมือนกันครับแทงด้วยซ้าย
ล็อกในหมุนเหลี่ยมตีด้วยเข้าขวาเลยครับลูกถนัดของทุ่งมนเลยครับ
ตุ้มมนล็อกในตี มาพยายามจะโต้เอากดคอลงมา

เอาเหลี่ยมเอาทรงเลยครับ
นานจะได้เจอตัวเท่าๆกันครับทุกคน
ปกติแล้วเตี้ยกว่าคู่ต่อสู้ตลอดเลยครับ

มังกรทองถีบซ้ายถีบขวาครับ
ทุ่งมนต์วางด้วยแข้งเสริมเลยครับ โอ้

วันนี้เขี้ยวเล็บมีเยอะครับอาวุธของธนทุ่งมนต์

ต้องบอกว่าเกมก็เปิดขึ้นเรื่อยๆแหละครับ
ทางด้านทุ่งมนต์ก็ยังเป็นฝ่ายเปิดเกม
ขยับเปิดฉากเดินเข้าหาเข้าทำก่อน
วันนี้ต้องบอกว่าทีมงานขนมาเพียบครับทางด้านค่ายม
วย ของยุทธภูมิอสมิลาครับ

พยายามจะตีหัวเข้าบ้านครับ

สไตล์การชกเป็นประเภทไฟเตอร์อยู่แล้วครับเดินแล้วทำได้ครับเดินแล้วทำเป็น
นักมวยหลายๆคนเนี่ยเดินไม่เป็นครับ เอาละครับนี่ครับ
วางแข้งขวาซัดเข้ามาเจอเหลี่ยมครับ หลายๆคนเนี่ยถนัดถอย
ดักเตะดักแทงดักต่อยครับ แต่ที่นี่ต้องบอกว่าสูสีหนีแพ้ครับ
ให้เครดิตกับมวยเดินและขยันออกอาวุธเข้าทำอย่างชัดเจนครับ
โอ้แล้วอย่างที่คุณสุภชินเรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่า ต่อยตอนบ่ายๆนี่
ดับเซียนมาแล้วหลายต่อหลายคนครับ ต่อยกลางคืนดูแข็งแรงแข็งแกร่ง
แต่พอเจอตอนช่วงบ่ายนี่หายใจแทบไม่ทันเลยครับ อยากเข้ามา
นี่ครับยังอาศัยลูกตีหัวเข้าบ้านครับทุ่มมนต์ประกบในตีซ้าย
นี่แหละครับลูกเก่าของทุ่งมนต์ครับ
ยับมาพยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับมังกรทอง

แล้วล็อกในหมุนเหลี่ยมกดมาเด้งด้วยเขาซ้าย
ดูครับเป็นมวยที่หาหลักหาเหลี่ยมตีได้ดีครับ
ครับกรรมการแยกก่อน
บอลเข้าทำอีกแล้วครับ
แยบซ้ายจิ้มลำตัว
วางด้วยแม่พยายามจะเตะสูงเอาเกี่ยวไม่ลงครับ

ล็อกในหมุนเหลี่ยมแล้วตีเลยครับรุ่งมน
โอกาสที่จะหมดแรงมีสูงครับ
แต่วงในต้องบอกว่า ยิ่งประกบยิ่งซัดกันไปเรื่อยนี่
ดูทางด้านทุ่งมนต์จะทำได้ค่อนข้างดีครับ
กรรมการไล่ทุ่งมนเข้ามุมก่อนและหันไปเตือนเจ้ามังกรทองครับ
มาเลยครับ ลุยกันต่อครับ
วางไว้แทงเลยเอาเลยครับเข็นมา
แม่แต่ดูครับ ช้ากว่าทุ่งมนชัดเจนครับตอนนี้
พยายามจะสลับแล้วเสียบแต่เจอเหลี่ยมของทุ่งมนต์
สุมนตั้งกำแพงคาไว้แล้วเด้งด้วยเข่าซ้ายสู้เลยครับ
ครับพยายามจะกระโดดเข่าลอยครับตีด้วยซ้ายครับทุ่งมน

ทุ่งมนต์พยายามจะเบียดเข้าหา เล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัด
เจอหมัดขวาสวนหน้าสะบัดไปเหมือนกันครับพยายามจะเสยอัปคัตแล้วเสียบด้วยเข่าขวา
เสียบด้วยเขาขวาตุ้มมวลล็อกใน
ลูกฮึดครับขาดเพียงอย่างเดียวครับคือลูกฮึดครับเจ้ามังกรทอง
เข้ามา จิ้มหมัดหลุดครับ ทุ่มมนต์หวดเลยครับ
เลี้ยงด้วยลำแข้งเลยครับตอนนี้ โอ้โหดูครับจังหวะกดและเสียบด้วยเข่าขวา
ตุ้มมนเบียดเข้ามาถีบซ้ายมังกรทองพยายามสลับเสียบตุ้มมนวางแข้งซ้าย
ขยับถีบซ้ายเลยครับอ่า ตอนนี้ต้องบอกว่าเหนือชั้นแหละครับ
จิ้มลำตัวสลับใบหน้าวางด้วยแข้งซัดเข้ามาดูครับ โอ้ทำอะไรก็ดูดีครับ
หล่อไปเลยครับช็อตแบบนี้ พยายามจะโชว์แล้วครับทุ่งมนต์
โดนถีบเข้าไปเยอะๆที่ออกการจุกเสียดให้เห็นเลยครับ โอ้แล้วใช้เหลี่ยมเลยครับ
ไม่อยากจะลุกเลยครับอยากจะนอนยาวเลยครับแบบนี้มังกรทอง
และก็ครบสามยกเป็นที่เรียบร้อยครับ กับคู่ที่สองของรายการในรุ่นพิกัดหกสิบสองกิโลกรัม
ระหว่างทุ่งมนสิงหะเดชายิมครับ กับทางด้านมังกรทองสิทธิ์เจพนม
วันนี้ต้องบอกว่าทั้งเหนือชั้นทั้งต้องบอกว่าอาวุธหลากหลายขึ้นมาครับทางด้านทุ่งมน
ดูครับกระแทกซ้ายวัดระยะมาแล้วอัดลำตัวก่อนครับ
เป้าหลักของทางด้านทุ่งมนต์ก็คือลำตัวของมังกรทองเลยครับพยายามจะนวดพยายามจะเฟ้นครับ
ดูครับซัดล่อทั้งแข้งเลยครับ อันนี้ครับวงในรวบไว้ก่อนครับ
รวบแล้วตีครับมังกรทองชิงตีก่อนทุ่งมนต์กระชากมาแล้วเสียบยัดไส้ไปแบบนี้ครับ
ดูหลักดูเหลี่ยมของทุ่งมนต์วันนี้นี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่า แม่มาดีเหลือเกินครับแล้วดูครับจังหวะกระชากเหลี่ยมนิดเดียว
เอาละครับวินาทีสำคัญมาแล้วครับไปฟังคำตัดสินกันบนเวทีก่อนครับ

คุณผู้ชมครับห้ามพลาดเลยมวยคู่หน้า
นักชกไทยเจอกับนักชกจากจีนครับ
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดส
และตอนนี้มาถึงคู่ที่สามของรายการวันนี้ครับ
นักชกไทยเจอกับนักชกจากสาธารณรัฐประชาชนจีน Alright.

Introducing a Thai warrior fighting out the red corner, representing นครศรีธรรมราช Let's hear it for สิงห์สยาม สิงห์มา
เราเดินทางมาถึงคู่ที่สามของรายการครับ

ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากค่ายมวยลูกสวน
อีกหนึ่งนักชกจากสังกัดของบังหมัดลูกสวนแล้วครับ
ส่วนทางด้านมุมแดงครับมาจากท่าศาลานครศรีธรรมราชครับ
สิงห์สยามหรือว่านายอานนท์สุขทองครับวัยสิบเจ็ดปี
ส่วนสูงเท่ากันครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร

ยังแจ้งเกิดไม่ได้ครับแพ้ทั้งสองครั้ง
ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเพชรโคกแสงแก้วสำลิดครับ
จากค่ายมวยนายกเอท่าสาลา
เซียวฟงนั้นมาประเดิมที่นี่ไฟต์ล่าสุด
ต้องบอกว่าเป็นมวยหมัดที่อันตรายเลยครับ
โดนโดนแล้วพยายามจะเอาคืนครับ
ลูกศิษย์ของนายหวนหนึ่งสิงห์มาวินครับ
รูปร่างสรีระใกล้เคียงกันเลยครับ
แต่เดี๋ยวดูครับแต่ต้องบอกว่าถึงแม้ว่า
สองไฟล์ที่มาชกยังไม่ชนะ
แต่ก็เป็นมวยที่ชกสนุกชกมันครับ
นี่แหละครับที่คุณสุภชินเรียนท่านผู้ชมว่า
ทำไมมวยที่นี่แพ้แล้วต่อยบ่อย
เพราะเขาต่อยแล้วสนุกดุเดือดครับ
แพ้ชนะนั้นเป็นเรื่องของเกมกีฬา
เน้นความมันความสนุกให้ถูกใจแฟนมวยที่กำลังติดตาม
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับสิงห์สยามสิงห์มาวินนั้นก็คือ
วังพรม สิงห์มาวินครับเทรนเนอร์
คู่กายของสิงห์สยามเลยครับ
ส่วนมุมน้ำเงินนั่นก็คือบังหมัดลูกสวนครับ
หัวหน้าค่ายมวยลูกสวน
อีกหนึ่งค่ายมวยที่ต้องบอกว่าเป็นค่ายมวยเก่าแก่ของประเทศไทยแหละ

ต้องบอกว่าระยะหลังผลงานของสิงห์มาวินดีขึ้นเพราะ
ทีมงานนั้นขยันขยันขันแข็งครับ
เอาละครับซ้ายกับขวาครับ
อืมหลุดครับแม่ อืม

นักชกเก็บจากประเทศจีนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบเข่าครับ
วันนี้เสือโฟ่งจะทำได้ดีแค่ไหนครับสำหรับวงใน
แต่วงนอกก็ต้องระวังเหมือนกันครับมีหมัดครับเสือโฟ่ง

ไม่ผลีผลามครับสิงห์สยามขยับเข้าไป
เสือโพ่งนั้นพยายามจะเน้นโอ้จังหวะเตะซ้ายยังวืดครับเสือโพ่ง
มีแล้วครับดูครับหมัดพยายามจะเน้นที่หมัดครับเสือโพ่ง
อัดลำตัวก่อนเลยครับเสือโฟ่ง
เป็นมวยที่กล้าได้กล้าเสียครับ
ยกไม่ออกครับ ขยับมา
ตอนมาเรื่อยเจอซ้าย
จังหวะดึงนี่เสียวไส้ดีเหลือเกินครับ

ตีได้ไม่ได้ครับยังตีไม่ได้ครับ

เสือโคร่งนั้นซ้ายวัดระยะไปเรื่อยเลยครับ

มวยแบบนี้คนละกาดครับ

สืบสาวก็หาเสือโพ่งยังไม่ทันระวังตัวครับไม่คิดว่าซ้ายจะมาเร็วอย่างนี้ครับ
ยังตอนในจนมุมเลยครับทางด้านเสือโฟ่งเอาเลยครับซ้ายหลุดอีกแล้ว
พยายามจะเตะสูงไว้ก่อนครับ
เปียวพงนั้นสายตาแกดีเลยครับ
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเจอแข้งซ้ายพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับเทพพงศ์
นิ่งครับทางด้านสิงห์สยาม
แพ้มาสองไฟล์วันนี้ตั้งอกตั้งใจเหลือเกินครับ
มาละเอียดเหลือเกินครับสิงห์สยาม
นี่ครับเอาละครับแข้งขวาของธนาเสือโฟ่งครับ

พยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับเสื้อโพ่ง
เป็นเสือโฟ่งเลยครับที่เป็นฝ่ายเดินต้อนครับ
จิ้มขวาจิ้มลำตัวแล้วสลับใบหน้าครับ นี่แหละครับอย่างที่ผมบอกว่าเป็นมวยที่กล้าได้กล้าเสียครับสำหรับเสี่ยโฟ่ง สิงห์สยามพยายาม
เอาละครับเรายังอยู่กับคู่ที่สามของรายการครับไทยกับจีนครับ
นักชกตัวแทนจากประเทศไทยนั่นก็คือสิงห์สยามสิงห์มาวินจากนครศรีธรรมราชครับ
นักชกจากภาคใต้กับทางด้านเสี่ยวฟ่งครับจากประเทศจีน
ซึ่งมาจากสังกัดค่ายมวยลูกสวนครับที่กรุงเทพมหานคร
นี่ครับจังหวะซ้ายครับแม่ทักทายต้องบอกว่าเล่นของสูงก่อนเลยครับสิงห์สยาม
เตะแต่ละทีครับ แม่เน้นที่บริเวณก้านคอครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
แต่เสือโฟ่งครับกล้าได้กล้าเสียครับพยายามจะเดินยกหลอกแล้วทิ้ง
แต่จังหวะนี้เป็นช็อตที่เสียหลักครับนี่ครับกำปั้นครับ โดนซ้ายบวกเลยครับ
อย่ากาดตกเท่านั้นเองครับทางด้านเสือโฟ่ง
แกรออยู่แล้วครับสิงห์สยามพยายามจะเข้าในครับ
มาครับเสือโฟ่งต้องล็อกเอวครับไม่ให้ตีง่ายๆครับ
สิงห์สยามเปิดเกมเข้าใส่ทันทีครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้าย
เสือโพ่งสวนด้วยหมัดเหมือนกันครับระหว่างแข้งขวาสวน
ศอกเอาเลยครับดึงแล้วคืน ล็อกไว้ตียังไม่ตีได้แล้วครับเอาเลยครับมาเลยครับธนสิงห์สยาม เอาแต่เจอขวางหน้าครับ วางด้วยแข้งขวาเอาเจอซ้ายสวน อือหือ อือหือ
ครับ แข้งขวามาอีกแล้วครับ

ไก่แทงแม่เป็นกำมัดซ้ายครับ

เจอแข้งซ้ายของสิงห์สยาม

พยายามจะเตะขวาต่อยขวา

ต้องบอกว่ากล้าจริงครับ

พยายามจะปักศอกส

ล็อกใน โอ้

เบียดเข้าหาบ้าง

ล็อกเอาไว้กรรมการต้องแยกครับ

บอกให้เดินครับแต่ดูครับโอ้

สยามเลยครับที่เปิดเกมเข้าใส่อีกแล้วครับ พยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสอง สยามโยก ขยับ

พ่งโอ้โหยังสดชื่นอยู่เลยครับเสียพ่ง

เสือพง พยายามเบียดเข้ามาวางแข้งซ้ายยังวืดครับ
ว้าว ดาบที่สองนี่

โอ้หน้าสีหน้าอาการออกเลยครับทางด้านสิงห์สยาม
มาแต่เสี่ยวโป้งครับไม่ต่อเนื่องครับ
โอ้โหแล้วดูครับสิงสยามเน้นที่แข้งซ้าย
เสือโพ่งสวนด้วยแข้งขวาเหมือนกัน

โอ้แต่หมดยกซะก่อนกำลังสนุกเลยครับพักแป๊บเดียวครับ
โอ้โหต้องบอกว่ายกที่ผ่านมามันและสนุกเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ
เป็นช็อตต้องบอกว่าผัดกันครับ
ต่างฝ่ายต่างมีอาวุธที่ตัวเองถนัดครับทางด้านสิงห์สยาม
มีแข้งซ้ายครับ แม่พันเนียงเข้าใส่หลายต่อหลายทีครับ
แต่ดูครับแล้วมีศอกส่วนทางด้านเสือโฟ่งครับหมัด

ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับนักมวยจากจีนคนนี้ครับ
แล้วนี่ครับเตะเข้าใส่บริเวณศีรษะครับ
เอาละครับ ยังมีเวลาอีกสามนาทีครับให้สำหรับทั้งคู่อยู่

เอาละครับเซียวห้องพยายามจะเน้นที่หมัดมากขึ้นครับ

เจอหมัดหน้าน้ำกระจายไปเหมือนกันครับ

จิ้มด้วยขวา

ซ้ายของธนาสิงห์สยามจัดจ้านเหลือเกิน
พยายามจะเบียดเข้ามาไม่หนีแล้วครับสิงห์สยาม

โอ้โห น้ำกระจายไปเหมือนกันครับแข้งขวาของเสือพุ่งเมื่อกี้ ครับ
โอ้โหทิ้งด้วยศอกขวาเอาครับล็อกล่าง

นักชกจากประเทศจีนครับเด้งตีเข้าใส่
นี่แหละครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมว่า
อาการนั้นของเสี่ยวฟงนั้นยังสดชื่นครับอ่า

สิงห์สยามก็ไม่หนีพยายามจะโต้ด้วยซ้าย แล้วได้ใจครับ เสือโฟ่ง ซ้ายของสิงห์สยามมาก่อนมาอีกแล้ว
บิ้ลเข้าใส่ ทิ้งด้วยหมัดเจอแข้ง แลกกันแล้วครับ โอ้มันจริงๆครับ
โอ้ ไม่ต้องบอกว่าเปิดหน้าแรกครับ

ไว้ที่หลังครับ แล้วสายตาแกดีครับ
มีการโยกเสือโพ่งเจอซ้ายอีกแล้ว
สิงห์สยามเสือโพ่งพยายามจะสวนด้วยศอกขวา
แล้วถีบซ้ายไว้สิงห์สยามโยก
มาอีกแล้วครับลูกอย่างนี้อันตรายครับ

ทิ้งด้วยฮุกซ้ายอีกทีครับโอ้นี่แหละครับ
เสือโฟ่งพยายามจะสวนด้วยแข้งขวาเจอแข้งซ้าย

สิงห์สยามก็ไม่หนีครับพยายามจะเบียดเข้าหา
เสือโพ่งโยกเอาละครับเผลอไม่ได้ครับ
วางซ้ายเสือโคร่งคืนด้วยขวา
โอ้แลกกับคนละดอกคนละทีครับเสื้อโพ่งทิ้งด้วยศอกขวา
มาอีกแล้วครับหมัดซ้ายของสิงห์สยาม
โอ้โหซ้ายสิงสยามครับเสือโค้งหวดด้วยขวา

พยายามจะทิ้งลำตัวครับแต่เจอแข้ง
หมัดกับแข้งแรกกันแล้วครับ โยกเข้าไป
สิงห์สยามวางซ้ายวางซ้าย
เสือโฟ่งพยายามจะตบออกข้าง

ก็แก้ไม่ได้เหมือนกันแหละครับวันนี้
โยกซ้ายยาวมาซ้ายยาวมา

จริงครับ เสือโฟ่งก็ไม่มียอม
เข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาเจอ

โอ้โหและนี่ครับท่านผู้ชมครับกำลังสนุกเลยครับ ครับ
ระหว่างทางด้านสิงห์สยามสิงห์มาวินครับ
นักชกจากนครศรีธรรมราชจากประเทศไทย
ลูกศิษย์ของนายหัวหนึ่งสิงห์มาวินครับ

ของบังหมัดเลยครับแม่แลกกันสมศักดิ์ศรีครับ

ทิ้งด้วยศอกแล้ว back kick ไม่โดนครับถ้าโดนเนี่ยเป็นเรื่องเลยครับ ต้องบอกว่านี่คือการทำงานของทีมงานโปรโมเตอร์แหละครับ ไม่ได้เอามวยเกรด A เจอเกรด B ครับ B เจอ B C เจอ C ครับ เอาละครับตอนนี้ไปฟังคำตัดสินก่อนครับ
ประหลอดขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสิบ องศาน่าเสียดายถ้าถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ได้คนละหมื่นแล้ว
คุณผู้ชมครับห้ามพลาดเลยนะอีกสองคู่

ซึ่งเป็นคู่ชิงเข็มขัดประจำรายการครับ

นักชกจากนครราชสีมา

คู่ชิงเข็มขัดพิกัดน้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม
นักชกจากจังหวัดนครราชศรีมา
จะเจอกับนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานี

ศิษย์กำนันประเสริฐ
สิงห์ขนองนา ศิษย์กำนันประเสริฐ
การช่างครับ นายพงศักดิ์เกตนอกครับจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันวัย ยี่สิบสอง ปีครับ
ล่าสุด เสมอกับเพชรวีโวลูกของกลางเอาไว้ครับฟอร์มที่มาชกที่นี่นะครับ
ค่ายมวยสิทธิ์กำนันประเสริฐ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดง
ถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวัย ยี่สิบเก้า ปีครับ ไวไฟ
วเพชรภูลครับนายสุภาชัยดีด้วยชาติ
หรือว่าชื่อที่ทุกท่านรู้จักอย่างดีนั่นก็คือไวไฟชอห้าพยัคฆ์
จากนางรองบุรีลำครับวัย ยี่สิบเก้า ปี

น่าสนใจครับเคยเจอกันมาหลายครั้งจำกลิ่นเหงื่อจำกลิ่นตัวกันได้
ในขณะที่ไวไฟนั้นเป็นมวยจังหวะ ศอกคมครับ
วันนี้เทรนเนอร์จักรภพพรทวีนั้นไม่ได้เดินทางมาแล้วครับ
แต่ทางด้านมุมน้ำเงินนี่ต้องบอกว่ากำนันประเสริฐเชยพุทธาครับ
โอ้โหเมื่อวานส่งชายเล็กเข้าประกวด เจอกับทางด้านเพชรวีโวแล้วเอาชนะเพชรวีโวลูกของกลางมาได้ครับ
ด้วยคาถาของแกด้วยแหละครับ วันนี้ให้เกียรติขึ้นไปถอดมงคลให้กับลูกศิษย์อีกหนึ่งคนครับ
จับตาดูว่าสัปดาห์นี้นี่ ทางฝั่งของสิทธิ์กำนันประเสริฐจะ วินสองคนหรือเปล่าครับ
ไวไฟนั้นจะเป็นผู้ให้คำตอบแล้วครับ ก่อนก่อนหน้าโน้นที่ต่อยกันห้ายกนี่ต้องบอกว่า
ทางฝั่งของสิงห์ขนองนานั้นเร่งแรงแซงผ่านแล้วครับ แต่วันนี้สามยกมาดูว่าจะเร่งแรงแซงผ่านหรือเปล่าครับ
เพราะไวไฟนั้นสามยกนี่ต้องบอกว่าเก่งเลยครับ
เขาบอกว่าเจอกันมาตลอดเจ็ดไม่อย่างต่ำในเจ็ดครั้งนะครับสามยกนี่ไปก่อนครับ
เหมือนกุ้งโดนไฟเลยครับ ไม่รู้ว่าหลอกหรือจริงเลยครับ
แบบนี้ธรรมดาสำหรับสิงห์คนองนาครับ

โอ้โหวันนี้ท้าดวนชวนแรกเลยครับไวไฟ
มั่นใจในตัวเองว่าสามยกนั้นเป็นพื้นที่ของตัวเองครับ
แล้วรู้ครับว่าควรชกแบบไหนครับเจอกันมาจำกินเหงื่อกินไกลกันได้แล้วครับนี่ครับฮุกซ้าย งัดด้วยศอกซ้ายครับไวไฟยัดด้วยแค่ยัดด้วยเข่าครับ
มาแล้วครับศอกซ้ายของสิงห์อนองนาพยายามจะ
สิงห์คนองนานั้นเข่าอาชีพแล้วครับ

ในขณะที่ไวไฟนั้นจังหวะศอกดีครับ

สถิติมีไว้ทำลายแล้วครับแม่
เคยแพ้มาแต่
วันนี้ตั้งอกตั้งใจแล้วครับไวไฟ
โอ้โหเจอถีบ

งัดด้วยศอกซ้ายแทงโอ้โหดูครับ

โห ว่ากันว่าสิงห์ขนองนานั้นประเภทแข็งแรงแข็งแกร่งครับแต่

เลือดเนื้อนะครับไม่ใช่เหล็กไหล
เสียบ้างครับสิงห์คนองนา

จังหวะเสียบยัดไส้ครับ
เอาเกี่ยวโอ้เอาคืนครับ
เอาละครับไม่รู้ว่าโดนจริงโดนหลอกครับพยายามจะปักศอกซ้ายสู้ครับสิงห์คนองนา
ไวไฟเสียบเลยครับพยายามจะงัดศอก
นี่ครับจอมศอกเลยครับทางด้านไวไฟ
แทงด้วยซ้ายตั้งคาแม่ตีคืนไม่ได้ครับ
ในอดีตนี่มีพลานศอกร้อยเข็มครับยอดขุนพลศึกไตรภูมิแล้วมาดูปัจจุบันครับ
คนที่ใช้ศอกได้ดีนี่ไวไฟนี่อันดับต้นๆเลยครับ ครับ

ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าช็อตยัดไส้สวยงามของทางด้าน
ไวไฟที่อัดเข้าใส่คู่ปรับเก่าอย่างสิงห์ขนองนา ตัวนี้โยนไปตามข่าวเดี๋ยวเราดูภาพช้ากันดีกว่า
ว่าโดนนี่หนักจริงนะครับแต่ก็ไม่รู้แหละครับว่าจริงหรือหลอกครับ
หรือว่าปล่อยให้ทางด้านไวไฟนี่ได้ใจ นี่ครับแทงขวามาแล้วงัดด้วยศอก
โอ้โหนี่ครับโอ้งัดนี่ศอกคอตกเลยครับโอ้แล้วแทงเติมเข้าไปอีกครับ
ทั้งซ้ายและขวา อย่างที่เรียนท่านผู้ชมแล้วครับ
ระวังบนนี่โดนล่างระวังล่างนี่โดนบนครับดูครับจังหวะศอกของไวไฟแล้วเสียบด้วยเข่าเสียบด้วยเข่าขวา
แล้วเสียบซ้ายแล้วตั้งกำแพงคาแม่พยายามจะตัดล่างและเสียบด้วยเขาซ้ายครับ
สิงห์คนองนาเอาคืนครับดูครับ นี่ครับช็อตสวยๆอีกครั้งครับของทางด้านสิงห์คนองนาที่เอาคืน
คนได้คนละอย่างครับ คนหนึ่งต้นจัดอีกคนหนึ่งปลายแรง เดี๋ยวดูว่าจะแรงแซงผ่านหรือไม่ครับ
เอาละครับมาอีกแล้วครับขวาทันทีครับสิงห์ขนองนา
โอ้พุ่งเข้าใส่ทันทีแล้วล็อกในเสียบขวา พยายามจะขวางหน้าแล้วครับ
ลอยไฟเจอศอกซ้ายของสิงห์คนองนามาแล้วครับหมัดเจอศอกเสียบซ้าย
พยายามจะเร่งเกมแล้วครับสิงห์คนองนาเอาคืนครับยกแรกนั้นต้องบอกว่าเสียเปรียบเห็นได้ชัดแล้วครับ
นี่ครับมาแล้วครับกระตุกหนวดเสือซะแล้วครับ
ไวไฟยกที่แล้วเหมือนทำได้ดีวันนี้ยกที่สองเอาคืน
แทงซ้ายแทงขวาไฟโต้เจอศอก โอ้โหศอกเจอศอกเข่าเจอเข่า
ความสนุกความดูเดือดเริ่มขึ้นแล้วครับ
โอ้แต่จังหวะคืนก็สะดุ้งครับ ไวไฟแทงแต่ละทีครับ
ไม่มีใครหนีใครแล้วครับขยับเข้ามาไวไฟพยายามจะดันสู้
สิงห์คนนองมาเสียบขวาแล้วฟันศอก เจอศอกขวาของไวไฟเสียบด้วยเข่าขวาเลยครับไวไฟ
ฮุกซ้ายตัดลำตัวเข้าไปเอาเลยครับเดือดแล้วครับขวามา
อดไม่ได้ครับไม่มาเสียบซ้ายหลุดเจอแข้ง
โอ้โหมันจริงครับพยายามจะงัดหมัดขึ้นมา
ไวไฟสวนด้วยศอกเหมือนกันเสียบซ้าย
เอาตั้งแขนสู้
สิงห์คนนองนะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง
ไวไฟเสียบด้วยเขาขวาเสียบด้วยเขาขวา
นวลเนียครับโอ้โหเข็นเข้าเชือกแลกกันทุกที
ซัดกันอ้าวโอ้ยแม่เลือดนี่ต้องบอกว่าปากแตกครับทางด้าน
สิงห์คนองนา ต้องโดนเลยครับ

แทงด้วยเขาขวายัดซ้ายตั้งคา
อ้าวหาจังหวะคืนยังไม่ชัดเจนครับ
กับไวไฟนี่ต้องได้แผลได้เลือดเลยครับ

ศอก สิงห์คนองนาค้ำโอ้ยไฟสวนด้วยเข่าขวา

ตั้งกำแพงแล้วพยายามจะเล่นเกมครับสิงห์คนองนา
บวกเอาละครับบวกต่อบวกยัดด้วย
ขวางหน้าไว้บวกด้วยหมัดขวา
มาเข็นสู้เลยครับ โอ้มันจริงๆครับเดือดจริงๆครับ
แทงครับค้ำไว้ยัดเสียบ ดูครับโอ้โห

โอ้คนละดอกคนละทีแล้วครับแต่ปากนั้นอมหมากไปแล้วครับ

วางซ้าย กินเผ็ดไม่ได้ช่วงนึงแน่นอนครับแบบนี้ทิ้ง
ด้วยหมัดขวาฮุกซ้ายตัดลำตัว
บวกศอกอีกโอ้โหดูครับ

เสยด้วยอัปคัดไวไฟบวกศอก

ไวไฟนั้นรอจังหวะแล้วเสียบด้วยเขาขวาเข่าซ้ายครับ

โอ้โหสามนาทีเกือบเต็มเต็ม

เดือดจริงๆครับ The Hero Champion Challenge.

ตอนนี้ต้องบอกว่ากินเผ็ดไม่ได้สักระยะหนึ่งช่วง
ส้มตรงส้มตำนี่ต้องพักไว้ ก่อนครับ โอ้
ของอร่อยนี่ต้องเถิบออกไปก่อนเลยครับ

โอ้โหดูครับเจอพิษศอกของทางด้าน
ไวไฟเข้าไปเลือดกกปากเลยครับ

นี่ครับพยายามจะซัดด้วยหมัดขวาครับ
พยายามจะเร่งเกมแล้วครับสิงห์คนองนา
ไวไฟก็โต้ทุกเม็ดทุกดอกครับ
ว่าสามยกนี่เป็นพื้นที่ของไวไฟ

ทุกๆครั้งนั้นต่อยกันห้ายกนะครับ

เดี๋ยวจะดูครับว่าเร่งแรงแซงผ่านหรือไม่
โอ้ปากเจอไปหมดแล้วครับทางด้านสิงห์ขนองนา
เอาละครับสามนาทีที่เหลือสิงห์คนองนาเบียดเข้าหาทันที
โอ้และไม่มีห่างเลยครับยืนเท้าชนเท้าครับ
สิงห์คนองนาพยายามจะฮุกซ้ายบริเวณลำตัวเจอศอกของไวไฟ
แล้วมาวงในอีกครั้งลูดมาลากแทงครับ
แลกกันคนละดอกคนละที
มาแล้วครับแข้งขวาของสิงห์คนองนาขยับเข้ามาไวไฟเสียบด้วยซ้ายเหมือนกัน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

แล้วครับเหลือเชื่อครับ แพทย์สนามต้องให้ลงลงมาครับนอนก่อนครับเพื่อที่จะฟื้นสติของทางด้านสิงห์ขนองนา
โอ้โห ดูครับภาพช้าก่อนครับ
นี่ครับมาเลยครับภาพช้าทิ้งด้วยหมัดขวาครับ
แล้วเสยด้วยประคัดเพลินๆอยู่ครับ
แล้วเดี๋ยวดูนี่ครับงัดด้วยศอกขวาก่อนแล้วทิ้งด้วยศอกซ้ายอุ้ยเติมด้วยศอกขวาแล้วเสียบในเลยครับ โอ้แกมาเป็นชุดเลยครับ
แล้วนี่ครับพยายามจะลุกขึ้นมาครับแต่ต้องบอกว่าลุกขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่อยู่ในสภาพที่จะสู้ต่อได้ครับ
จะค่อยๆซุดลงมาจนกรรมการชัยนาทหารวิเศษครับต้องโบกมือยุติการชกเลยครับ
หมัดก่อนครับดูครับท่านผู้ชมซัดด้วยศอกซ้ายและขวาแล้วทิ้งด้วยศอกขวาอีกช็อตหนึ่งครับ
แล้วเสียบในโอ้โหล้มเลยครับ ต้องบอกว่าโดนสะสมครับ
นี่ครับเดี๋ยวมามีจุดสำคัญนี่ครับศอกขวาก่อนครับ
คุณผู้ชมครับคู่นี้ซัดกันดูเดือดจริง

ทั้งคู่ได้รางวัลฮีโร่ไปคนละ ห้าพัน บาทครับ
ประหลอดไปถึง หนึ่งร้อย องศา
คุณผู้ชมครับคู่หน้านี้ห้ามพลาดเลยครับ
คู่เอกของรายการคู่ชิงเข็มขัด
วันนี้ชิงกันที่พิกัดน้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม
ตัวแทนนักชกนะครับจากจังหวัดนครราชสีมา
จะปะทะกับตัวแทนจากจังหวัดอุบลราชธานี

กัดน้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัมมาลุ้นกันเลยครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out the blue corner.
นครราชศรีมา
eighteen years of age training at โชคสกุลชินยิม.
เขามีเรคอร์ด๖๙ไฟต์กับ๔๙ชัย
And gentlemen, let's hear it for สิงห์ดำโชคสกุลชิน.
ฝ่ายเอาชนะสิงห์ดำโชคสกุลชินมาได้

ต้องบอกว่าโตขึ้นมาเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ
ได้กลับมาเจอกันพร้อมกับ
มีเข็มขัดรุ่นพิกัด หกสิบเจ็ด กิโลกรัมเป็นเดิมพัน

นายธีรพัฒน์วงวรรณสังครับ

จังหวัดนครราชศรีมาวัย สิบแปด ปี
ต้องบอกว่ามาชกที่นี่สี่ครั้งครับ
แพ้เพียงครั้งเดียวที่เหลือชนะรวดครับ
แพ้ให้กับเจ้าร้อยล้านนี่แหละครับคนเดียว
สังกัดค่ายมวยโชคสกุลชินครับ
ซึ่งได้รับการดูแลครับ
จากทางด้านฟ้าสีทองทอเทพสุ
หรือว่าฟ้าสีทองสจเปี๊ยกอุทัยครับ
อดีตมวยดังครับที่ซึ่งปัจจุบันแขวนนวมไปเป็นที่เรียบร้อย

และผู้ดูแลเจ้าสิงห์ดำฟอร์มกำลังดีเลยครับ
ล่าสุดนี่เอาชนะคะแนนยอดภูหลวงศักดิ์สมชายมาได้

ร้อยล้านเกียรติกำธรครับนายอนุสรณ์ท่ากุดเรือ

จังหวัดอุบลราชธานีวัย สิบแปด ปีเท่ากัน

เอาชนะเจ้าสิงห์ดำในนัดชิงรุ่น หกสิบสี่ กิโลกรัม

สจเปียกอุทัยหรือว่าทอเทพสุทินครับ

ร้อยล้านวันนั้นที่ชนะสิงห์ดำได้นี่เพราะแม่
มีนับตุนอยู่ครับ

เป็นชัยชนะที่สนุกดุเดือดครับ

อย่างที่ ว่ากันว่าแล้วครับ

ไถนาได้ไม่เกินสาม สามเก้าครับ
งามพับในต้องบอกว่าระยะหลังแข็งแกร่ง
ขึ้นมาเยอะครับสิงห์ดำ

โดยเฉพาะนัดล่าสุดที่เจอกับยอดภูหลวงศักดิ์สมชายครับ

วันนี้ต้องบอกว่ามีตัวแปลสำคัญแล้วครับ
สิงห์ดำนั้นเพิ่งมาเอาชนะ

ในขณะที่ทางฝั่งของร้อยล้านนั้น
หยุดไปนานครับคุณสุภชิน

เกือบไปแล้วครับเกือบดึงไม่พ้นครับ

หลุดหลวมนี่เจอลงโทษเลยครับ

สอง พยายามสิงห์ดำกระแทกหมัดแย็บซ้ายทำลายจังหวะแล้วพยายามจะถีบเจอสวนด้วยหมัดขวา
ล็อกในแทงซ้าย
ทำไว้ครับนี่ครับพยายามจะบี้วงในของถนัดครับ
อดีตเนี่ยต้องบอกว่าร้อยล้านเป็นมวยรุ่นเล็กที่จัดว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศอยู่พักหนึ่งนะครับ
ก่อนที่จะต้องบอกว่าโตไวครับ

เกี่ยวได้บ้างครับธนาร้อยล้านแต่คืนไม่ได้ครับ
โอ้โหสิงห์ดำแก้สถานการณ์ได้ดีเลยครับ

ดูครับล็อกได้สวยครับร้อยล้าน

กำปั้นขวาเสียบด้วยซ้าย

แข้งซ้ายหน้าของสิงห์ดำสิงห์ดำพยายามจะเล่นงาน

ยบด้วยเขาซ้ายเจอเขาซ้ายสวน เจอศอกขวาเลยครับ โอ้ เอาละครับ
จะย้ำแค้นอีกครั้งหรือไม่ครับ

ครับโอ้หมดยกที่หนึ่งครับ
ท่านผู้ชมครับเกือบจะเหมือนหนังม้วนก่อนครับ
ครั้งที่แล้วได้นับตอนยกสองครับ
แต่สถานการณ์ต้องบอกว่านวลเนียครับ
เกือบจะแซงผ่านเหมือนกันครับวันนั้นสิงห์ดำ

เจ้าร้อยล้านฟันโป้งหล่นเข้าไปเสียนับไปในยกที่สอง

เดี๋ยวดูช็อตสวยๆครับ พยายามจะเน้นที่แข้งก่อนแล้วครับ แล้วอาศัยความเร็วครับ
สิงห์ดำตัดล่างกระแทกหมัดเย็บซ้ายจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งแล้วดูครับจังหวะแกโหนขึ้นไป
ต้องบอกว่าสวยงามครับอาศัยความถี่ในการออกอาวุธเลยครับ

แทงซ้ายฟันขวาครับหล่นครับ

นับถึงเจ็ดครับและแปดครับ

อดีตนักมวยที่แก้ทางมวยได้ดีครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยโดนนับยกที่สอง

เกี่ยวไว้ร้อยล้านเททิ้งครับ
ร้อยล้านนั้นพยายามอาศัยความหนักแน่นเลยครับ
เป็นมวยที่ออกอาวุธไม่ค่อยพร่ำเพรื่อครับร้อยล้าน
แต่หนักหน่วงทุกลูกครับ
ทำไว้ยืนห่างเอาเลยครับศอกมาอีกแล้วครับ

โอ้โหสิงห์ดำพยายามปักศอกสวนเหมือนกัน

โอ้โดนหมัดหนึ่งสองเข้าไปวางแข้งซ้าย

ยิ่งจะเข้าทางร้อยล้านบ้างเลยครับ

โอ้โหเพลินครับ
แบบเดิมเลยครับแต่ครั้งนี้ปิดฉาก
เป็นร้อยล้านเกียรติกำธร

ครั้งนี้นี่ไม่ปล่อยให้สิงห์ดำได้แก้ตัวเลยครับ

นี่แหละครับต้องบอกว่าเกมมันเปลี่ยนครับ

วางแผนไว้แบบหนึ่งครับแต่ว่าไปเสียนับ

ทำให้ต้องเปิดเกมเพื่อที่จะบดเข้าใส่

โอ้โห

โอ้โหดูครับช็อตแรกครับ

คล้องคอเซฟคอเอาไว้ได้ครับ

พื้นแน่ๆครับ นี่ครับโอ้ยดูครับจังหวะนี้ครับ
ชื่นชมกรรมการอีกส่วนหนึ่งครับ นี่ครับ

นี่เป็นคู่ชิงเข็มขัดที่เดือดสุดๆจริงๆ
นี่แหละความมันของรายการ The Hero Champions Challenge
แต่ก่อนอื่นครับเราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนครับ
กับ The Hero Prime
คุณเหมือนคิดแสนสุขครับ
จะขึ้นมามอบอ่าขึ้นมาคาดเข็มขัดนะครับ
พิกัดน้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัมของวันนี้ครับ
เอาละครับนี่แหละครับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับ
คุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ
และวันนี้เราก็ได้แชมเปี้ยนคนใหม่ครับ
พิกัดน้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม
นักชกจากจังหวัดอุบลราชธานี
มวยวันนี้วันมันสะใจจริงๆ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

เวลาบ่ายสี่โมงถึงหกโมงเย็น

ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย
มีสิ่งที่ใช่อะไรก็เป็นไปได้
วันนี้ครับผมเบียร์สุวนิชสุขวนิชครับ